มากันที่เรื่องของความเชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เห็นบอกว่ามีเลขด้วยนะคะเป็นร่างทรงค่ะ
เขาเย้มแย้มเลขเด็ดมาคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ชาวบ้านไปขุดพบหายเป็นหายลักษณะใบใหญ่เลยนะคะ
อายุกว่าร้อยปีแล้วค่ะพากันไปดูปรากฏว่า
กลายเป็นสิ่งที่เห็นต่อไปนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงที่ถือทูบอยู่ในมือ
แล้วก็ลักษณะเหมือนพูดเป็นภาษาที่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ
แต่ชาวบ้านเขาเข้าใจกันว่านี่เป็นเรื่องของการสื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ
ชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริง
ถามว่าทำไมถึงกลายเป็นภาพนี้ได้เล่าย้อนกลับไปก่อน
เมื่อวานเนี่ยยี่สิบพฤษภาคมทีมข่าวค่ะลงพื้นที่ไปเลยที่บ้านนารุ่ง
ตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ไปที่บ้านของคุณลุงบุญชูเหมือนชอบ
หลังจากที่ทราบข่าวมาว่าคุณลุงบุญชูเนี่ย
แกไปขุดพบหายโบราณขนาดใหญ่อายุหลายร้อยปีสภาพสมบูรณ์ใช่แล้วค่ะ
มีลวดลายสวยงามเด่นชัดซึ่งชาวบ้านเนี่ยที่ที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยนะ
พากันมาไหว้ขอเลขเด็ดกันแบบนี้
คุณบุญชูเล่าถึงที่มาที่ไปบอกว่าช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ระหว่างที่เดินไปที่ทุ่งนานท้ายหมู่บ้าน

ปรากฏว่าถางไปถางมาจอบไปกระทบกับอะไรบางอย่าง
ก็เลยขุดลงไปดูไปพบเป็นหายโบราณขนาดใหญ่นะคะ
แต่ พอตัวเขาเองกับชาวบ้านเนี่ยพยายามที่จะยกขึ้นมาจากดิน
หายขึ้นมาจากดินปรากฏว่าเฮ้ยมันหนักยกขึ้นมาไม่ได้
ก็เลยไปตามลูกสาวผู้หญิงที่ใส่เสื้อขาวเมื่อสักครู่ค่ะ
ที่ทำพิธีอะค่ะ ตามลูกสาวมาทำพิธียกขันห้าขันแปด
ขอขมาพระแม่ธรณีที่สุดแล้วสามารถนำหายขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
จากนั้นก็เลยเอาหายมาที่บ้านของลุงบุญชู
ก็มีการเชิญร่างทรงชื่อว่านางขนเอกวุฒิวงศาอายุหกสิบแปดปี
มาทำพิธีเพื่อไขปริศนาของที่มาของหายโบราณ
ตามความเชื่อแล้วก็ไม่พลาดนะคะไม่พลาดเลยเรื่องนี้
นี่นี่ร่างทรงเนี่ยนะคะ ไม่พลาดที่จะขอเลขเด็ดกัน
ร่างทรงพูดถึงตัวเลขด้วยนะ ว่าไงเนี่ยคุณลองฟังดูนะ

นั่งจดกันบอกว่าเตรียมเลยหนึ่งมิถุนาเนี่ยก็ไม่พลาดเหมือนกัน
ร่างทรงบอกว่าหายโบราณนี้เป็นสมบัติของต้นตระกูลของนายบุญชูมาหลายชั่วอายุคน
พอถึงเวลาก็เลยออกมาให้นายบุญชูได้พบได้เห็นได้ขุดออกมา
นับจากนี้ไปครอบครัวของนายบุญชูครอบครองหายโบราณนี้แล้วนะคะ
จะไม่ลำบากอีกต่อไป อืมร่างทรงแบบแบบนี้ จะมีแต่โชคแต่ลาภ
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูบรรยากาศอีกหนึ่งจุดค่ะ
ในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ชาวบ้านก็แวะไปเรื่อยแล้วค่ะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอโชคขอลาบ
พร้อมกับนำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเล่นเด็ก
ไปไหว้แก้บนด้วยงวดที่ผ่านมาโดนได้กันไงนะฮะ
คุณสุพรรณีแย้มศรีอาชีพค้าขายบอกว่างวดที่ผ่านมา
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขสองสองกับเลขอื่นได้เงินมาห้าหมื่นบาท
ก็เลยรีบกลับมาแก้บนนะคะ

พร้อมกับบอกด้วยว่าถูกรางวัลมาห้างวดติดต่อกันแล้ว
ได้เงินรวมแล้วสี่แสนกว่าบาท

การันตีถึงความแม่นส่องต่อเลยค่ะ

สีอะไรเลขอะไรแล้วก็มีการ
เขียนไว้นะคะจดตัวเลขไว้ที่ได้เนี่ยเป็นตัวเลขหกตัว

ตัวเลขเนี่ยมันลอยจับคู่กันเองด้วยสามคู่ ศูนย์ สอง ห้า สี่กับแปด เก้าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ เป็นกลุ่ม